เราจะพบเห็นกันบ่อยขอทานที่เป็นคู่แม่ลูก

ส่วนใหญ่จะเป็นขอทานที่มาจากต่างด้าวทั้งสิ้นนะครับ
ซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ

ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาขอทานเด็กต่างด้าว

เพื่อเป็นการจัดระบบทั้งในเรื่องของการช่วยเหลือ
แล้วก็การส่งตัวกลับไปยังประเทศต้นทางด้วยนะครับ

คุณผู้ชมได้รับทราบกันครับ ภาพขอทานคู่แม่ลูกยังคงมีให้เห็นอยู่ชินตา คู่กับการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทย แม้ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะมีนโยบายที่เข้มงวดต่อการจัดระเบียบขอทาน ซึ่งทำให้ภาพของขอทานไทย
ที่อยู่ตามข้างถนนเบาบางลง
แต่จำนวนขอทานต่างด้าวคู่แม่ลูกกลับเพิ่มสูงขึ้น

แม้จะมีการผลักดันกลับประเทศต้นทาง
แต่ก็ยังมีการกลับมาขอทานซ้ำอย่างต่อเนื่อง
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ซึ่งมีองค์กรเครือข่ายจำนวนมากในประเทศกัมพูชา
จัดทำข้อตกลงในการปฏิบัติงานด้านขอทานร่วมกัน
เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างมีระบบ
รูปแบบที่เราจะเน้นหนักก็คือ
พัฒนาระบบการประสานส่งต่อ ระบบการดูแลช่วยเหลือ

พอเรามาสัมภาษณ์รู้แล้วว่าเป็นขอทานต่างด้าวปั๊บ

แต่ขณะเดียวกันเราก็จะต้องมีการประสานงาน
ว่าสมมติว่าเขามีเครือข่ายอยู่ในจังหวัดเนี้ย

แล้วก็เมื่อสมมุติถูกปรับดำเนินคดี

องค์กรเครือข่ายนั้นก็จะต้องทำงาน

ว่า คู่กลุ่มเป้าหมายเขาเนี่ยออกจากพื้นที่มาแล้วนะ

ยังคงมีให้เห็นบ้างประปราย
ซึ่งเข้ามาในลักษณะผู้ปกครองพาเข้ามา
โดยมองว่าหลังจากมีการทำข้อตกลง
เรื่องการแก้ไขปัญหาขอทานร่วมกันแล้ว
จะสามารถทำให้ปัญหาดังกล่าวลดลงไปได้
จากการทำงานเป็นเครือข่ายร่วมกัน
ทั้งทางประเทศไทยและกัมพูชา

ก็เนื่องจากมีระบบการทำงานที่เป็นระเบียบมากขึ้น
เห็นช่องทางในการส่งต่อมากขึ้น

และเฟรนเองทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศกัมพูชา
มากกว่า ห้าสิบ องค์กรที่เราสามารถจะทำงานช่วยเหลือ

นำกลับสู่สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
แม้ว่าขอทานยังจะไม่สามารถแก้ไขให้หมดไปในทันทีทันใด

ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างระบบ
การป้องกันและแก้ไขปัญหาขอทานเด็กต่างด้าวและครอบครัว

ระบบการช่วยเหลือในการกลับคืนสู่ประเทศต้นทางอย่างกัมพูชา
และระบบการเฝ้าระวังดูแล
มิให้กลับมาขอทานซ้ำในประเทศปลายทางอย่างเช่นประเทศไทย สุดปรีดามหาย
ศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ปัญหาเด็กขอทานจากกัมพูชา
มูลที่กระจกเงาเคยมีข้อมูลแบบนี้บอกว่า
มีกระบวนการในการที่จะไป
ซื้อเด็กที่เหยียบกับระเบิดที่กัมพูชา
หรือว่าเด็กที่เกิดจากครอบครัวยากจนไปซื้อมาจากพ่อแม่
คนละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท
หรือมีการเช่าเด็กมา
รายเดือนเดือนละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทนะครับ

ดังนั้นต้องมีการผลักดันแล้วก็ส่งกลับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องคุณพอส่งกลับไปแล้วหลังจากนั้นต้องพัฒนาต่อ
สิ่งสำคัญคือไม่ให้เขากลับมาแล้วก็เป็นขอทานซ้ำอีกในประเทศต้นทางนั่นเองค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะคะในการแก้ปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์แล้วก็แรงงานด้วย นะคะใช่ครับ